ไป ตามหาความจริงพิสูจน์ความจริงกันหน่อย

เมื่อวานคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเรื่องนี้

มีเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ส่วนเจ้าของไก่เขาก็พยายามที่จะตามหาความจริงอยู่เหมือนกันค่ะนะ
เพราะเชื่อว่ามันต้องเป็นผีปอบแน่
ลูกกรงลูกกรงอะไรก็ขึงแน่นหนาอย่างดี
มันจะเข้ามาได้ยังไงจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่
แล้วไก่มีอยู่สิบตัวนะแม่ไก่พันไข่ทั้งนั้น
ตายไปหกหายไปสองวิ่งหนีไปไหนไม่รู้เหลืออยู่สองตัว
ไอ้หกตัวที่เป็นซากอยู่เนี่ยถูกเจาะที่ช่องท้อง
แล้วเครื่องในข้างในหายไปหมดเลยนี่ฮะเหลือเดินอยู่สองตัว
อุตส่าห์ลงทุนมาตั้งหมื่นกว่าบาท ทำเล้าไก่ด้วย
ว่าตกลงแล้วจะได้ความจริงกันหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีช่องเล็กตรงเนี้ยถ้าคิดว่าเป็นสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ชนิดใดชนิดหนึ่งมันน่าจะเข้ามาช่องนี้
บ้านของชาวบ้านที่ไก่พันไข่เนี่ย
ตายไปหกตัวเนี่ยอยู่ที่บ้านโคกตาอิ่ม
ตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ไก่หกตัวที่ตายไปนะครับร่องรอยเหมือนกัน
ถูกเจาะบริเวณช่องท้อง
เครื่องในตับไตไส้พุงหายไปหมด

ซื้อมาสิบตัวตายไปหก
เหลือสองอีกสองตัวหนีหายไปไหนไม่รู้นะครับ

นางมินามสกุลมีมุกอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าเรื่องนี้ทำให้หวาดภาวะมาก
ถ้าเกิดมันจะเป็นฝีมือของผีปอบเนี่ย

ไม่รู้มันจะเหมือนในหนังหรือเปล่าเจ้าของไก่บอก
ข้องใจว่ามันเป็นฝีมือของอะไรกันแน่

เป็นเล้าลวดคลุมตะข่ายอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าจะมีร่องรอยก็คือช่องเล็ก
ถูกเจาะประมาณสองฝ่ามือ
แต่ตัวอะไรมันจะมุดเข้ามา

เมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้นางมิเจ้าของไก่
เอาไก่ที่เหลือเนี่ยตามคืนมาได้อีกตัวหนึ่ง
เหลืออยู่สามตัวใส่กรงไว้ที่เดิม

อยากจะรู้ว่ามันจะคือสัตว์ชนิดอะไร
ที่จะเข้ามากัดกินไก่ของเธอ

แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เฝ้าทั้งคืน

บอกว่าชาวบ้านหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันไปต่างนานา
เป็นฝีมือของผีปอบหรือเปล่า

เคยโดนปอบเข้ามาหลายสิบปีก่อน

ปอบจะชอบกินของขาวกินเลือด

ลูกเต้าถึงได้เอาพี่น้องไปรับมา
รับมายังขึ้นรถมายังร้อง

มามาไล่ผีน่ะไล่ยังไม่ยอมออกอีกน่ะจนเรา
เหนื่อยตัวเองน่ะที่มาออกปากแล้วบอกว่าคนนู้น
คนนี้มันถึงได้ออกไง แต่ทีมข่าวของเราไปดูพื้นที่เนี่ย
ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของสัตว
หรือเปล่ามากัดมาแทะอะไรพวกนี้นะฮะ ป้ามีก็เลยพาทีมข่าวไปดูพื้นที่รอบบ้านนะครับ
คือถ้ามันมีรูอยู่ก็จริงอะนะถ้าสัตว์มันจะเลื้อยเข้ามามุดเข้ามาเพื่อกินไก่เนี่ย
แต่มันก็ต้องทิ้งร่องรอยพวกรอยเท้าไว้บ้างนะฮะอืมอ่า
ป้าเขาก็พาเดินดูรอบบ้านไม่เจอร่องรอยสัตว์เลยนะฮะ แล้วป้าเนี่ยเลี้ยงห่านเอาไว้สี่ตัวด้วยนะครับ
หานก็ไม่เคยถูกสัตว์อะไรทำร้ายอย่างงูเนี่ย
ก็ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่บริเวณบ้านเลยนะซึ่งคุณป้าบอกว่าตอนแรกก็สงสัยนะครับว่า
หรือจะเป็นสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้หรือเปล่า เพราะว่าเลี้ยงสุนัขไว้ด้วย
ผู้ต้องสงสัยนอกจากผีปอบเนี่ยเอาเป็นว่าเรารวบรวมในพื้นที่บ้านของคุณป้านะครับ
ทุกผู้ชมครับ ป้าเนี่ยเลี้ยงหมาไว้สี่ตัวนี่ฮะ
จากผีปอบนะป้าเนี่ยเลี้ยงหมาสี่ตัว
มีเจ้าตูบอายุสองปี เจ้าสัวหนีอันนี้สิบเดือน
เจ้ากระจ้อน กระจ้อนเนี่ยอายุห้าเดือนค่ะเจ้าคุกกี้อายุเจ็ดปีค่ะ
ไอ้สี่ตัวนี้นี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย ค่ะ
ป้าบอกว่าผู้ต้องสงสัยสองตัวเนี่ยตัดออกไปได้เลย คือตูบกับซัวหนีนะ
เพราะว่าสองตัวนี้นะฮะตูบเนี่ยสองปีซัวหนีสิบเดือน
จะล่ามโซ่เอาไว้กลางค่ำกลางคืนเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้
เพราะฉะนั้นตัดไปได้เลยส่วนกระจ้อนกระจ้อนเป็นลูกของคุกกี้
ทั้งสองตัวไม่มีประวัติเคยกัดกินไก่อะไรพวกนี้นะ
ไม่เคยกัดไก่ไม่เคยกินไก่ และคงจะเข้าไปในร้าวไก่ไม่ได้
ลักษณะการตายของไก่ก็ดูแล้วไม่น่าจะถูกหมากัดด้วย
นะก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงไก่นะก็ไม่เคยถูกหมากัด
ในบ้านไม่เคยมีหมาในบ้านไปกัดไก่ เราก็ไปคุยกับนายเกรียงศักดิ์
แพ่วพลสงฆ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นนายกอบตหนองสโหน่นะฮะ
ซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องปอบ
ซึ่งนายกอบตเกรียงศักดิ์เนี่ยบอกว่าเรื่องปอบกินไส้ไก่เนี่ย
ยืนยันว่ามีชาวบ้านเคยเจอกันจริงจริงนะฮะ อ่า
โดยนายเกรียงศักดิ์เนี่ยบอกว่ามีวันหนึ่งชาวบ้านเขาจัดงานบุญ
แล้วมีการฆ่าไก่เลี้ยงผู้คน มีผู้หญิงแก่คนนึงมาช่วยฆ่าไก่
แต่ไปแอบทำอยู่หลังครัวคนเดียวชาวบ้านคนหนึ่งเขาสงสัยเขาก็ไปแอบดู
ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปแอบทำไก่อยู่คนเดียวหลังครัวนะ
ก็เลยย่องเข้าไปดูช่วงนั้นมืดแล้วด้วย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะที่เป็นผู้หญิงสูงอายุแล้วเนี่ย
แกกำลังกินเครื่องในไก่แบบสดสดนะฮะ แล้วเห็นดวงตาเนี่ย
เป็นแสงสีแดงชาวบ้านที่มาแอบดูคนนี้ตกใจ
วิ่งหนีไปบอกชาวบ้านคนอื่นทุกคนก็เลยอ้าวป้าคนนี้
ยายคนนี้นี่เองเป็นผีปอบแล้วที่สำคัญก็คือ
ยายคนนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ อืมค่ะ
ไปเจอแกทำไก่ทีนี้ไปจังหวะเขาก็ย่องย่องไปไปดูแก
กำลังกินเครื่องในไก่เลยเลือดเนี่ยเต็มปากเลย
อ่านี่ฮะถ้าชาวบ้านเล่าให้ฟังยังต้องฟังหูไว้หู นี่นายกอบตในพื้นที่เล่าให้เราฟังเลยนะครับ
บอกว่าชาวบ้านเขารู้กันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครแต่เขาไม่ไม่พูดกันไม่อยากจะไปพาดพิงให้มันมีเรื่องมีราวอะไรกัน
เพราะยังมีคนเล่นของเล่นศัยศาสตร์คาถาอาคมอยู่ แล้วมันรักษาไม่ได้
ทีนี้พอรักษาไม่ได้ก็กลายเป็นปอบ เล่นของเล่นศัยศาสตร์แล้วมันเข้าตัว
อย่างตัวเธอเนี่ยเคยเจอกับตัวมาแล้วหลายปีก่อนมีชาวบ้านคลอดลูก
แล้วเลือดเนี่ยออกแล้วหยดลงใต้ถุนบ้าน
ปรากฏว่าปอบมากินเลือด
พอมีคนไปเห็นนะ จะกลายร่างเป็นสุนัขสีดำแล้วก็เลียกินเลือด
นี่ฮะ จากนั้นคนที่คลอดลูกก็ตาย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือผีปอบที่มาสิงร่าง

ตอนที่ผีปอบเข้าชาวบ้านเนี่ยนะ
หน้าคนที่โดนปอบเข้าเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าคนที่เป็นปอบ
บางครั้งชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนตกปอบก็จะไปกินกบกินเขียดนะฮะ
พอชาวบ้านไปเจอ คนคนนั้นเนี่ยดวงตาจะชัดเลยคือเป็นตาสีแดง
แล้วพอเห็นคนเนี่ยนะจากคนเนี่ยจะกลายร่างเป็นหมา
หรือไม่ก็เป็นแมวแล้วก็จะวิ่งหนีไปเลย
หากใครเป็นปอบ กินคนมามากนะคนคนนั้นจะแก่กล้ามนต์ดำนะ
วิชาจะสูงนะสุดท้ายเนี่ยจะถึงขั้นเป็นคนที่หายตัวได้
ที่เขาเรียกว่าห้าก้อม
พอออกลูกไอ้เลือดมันก็ลงมากเนอะ
ลูกเขาก็คือเสียชีวิตแหละว่างั้นเถอะไป
คือกระป๋อแม่เขากินเองลูกเขาก็เสียชีวิตตอนเขาคลอดลูกอะ
พอคลอดลูกกับเขาเสียชีวิตเลยนะ
แล้วใครก็เห็นเขาก็บอกว่าปอบกิน
ปอบใครก็ปอบแม่เขาเองอะเนี่ยเนอะ
มันจะเป็นเหมือนหมาวิ่งตาม
แต่คนเขามีกระถาอาคมไปเขาก็รู้ว่ามันมีเนอะ
เขาก็รู้ว่ามันมีแหละปอบแหละที่วิ่งตามตูด
ที่มันเสามันเห่าอะไรแล้วก็เป็นตัวหมา

อันนี้มันมีจริงเห็นจริง
เลี้ยงไก่พันไข่หลายคนนะครับ
บอกว่าไม่เคยเห็นไก่ตายแบบนี้มาก่อนนะฮะ

เราก็ลองหาข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปคุยกับนายอำพลพัวพัฒนากุลประสุทธิ์อำเภอนางรองนะครับ
ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าลักษณะการที่ไก่ตายแบบนี้

สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัตว์ตระกูลตะกรวดนะฮะ
พวกตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวตะกรวด

แล้วมันไม่ใช่กัดแค่ไก่นะ
ไอ้รั้วลวดแบบนี้กัดได้สบายมาก

คิดว่ามันคงจะเคยมาด้อมมองแล้วก็รู้ว่ามีเหยื่ออยู่ที่นี่

ประสุทธิ์บอกว่าที่ศูนย์ประสุทธิ์ก็เคยเลี้ยงไก่
แล้วก็เคยโดนสัตว์ประเภทพวกนี้

สุสัตว์ท่านบอกว่าเพราะว่ามันกินง่ายฮะ
คือมันกัดท้องปุ๊บ
ท้องมันก็ไส้เส้ยข้างในทะลักอะไรออกมา
มันก็กินกินกินกินไปหมด

ไม่ใช่ผีปอบอะไรตามที่ชาวบ้านหวาดกลัวหรอก
แต่ก็ฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ต่างว่า
ให้หมั่นตรวจตราทำความสะอาดเล้าไก่ให้ดีไม่ให้เป็นที่ซุกซ่อนของสัตว์อันตราย
ซึ่งวรนุชเราก็เรียกให้เพาะจริงก็คือตัวเฮีย อืมเนี่ยแหละฮะ
อันนี้ที่ประสุทธิ์ท่านบอกเนี่ยอันนี้ตอบคำถามได้เลย
ก็กัดให้ท้องเปิดก่อนกินข้างในกินง่ายกว่า
มันก็กินแล้วทีนี้แล้วมันก็ไปแล้ว ครับ ค่ะ